ทำไมฮะ โอ้โห ขอกันกลางสนามรบหรือเปล่า แต่งงานกับผมไหมครับ
ไม่ใช่สนามรบแต่เป็นสนามฝึก อันนี้เป็นสนามรัก สนามรักและสนามฝึกนะคะ
ของทหารเกณฑ์จากค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ในช่วงของงานพบญาติและก็ครอบครัว สร้างเซอร์ไพรส์ค่ะ แฟนสาวเดินทางมาเยี่ยมไง
ขอแต่งงานซะเลยเนาะนี่ท่ามกลางเพื่อนทหารและญาติคนอื่น
ของทหารคนอื่นนะคะบรรยากาศที่ค่ายวชิราวุฒิอำเภอเมือง
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเป็นโอกาสที่ได้เปิดให้ญาติญาติ
มาเยี่ยมทหารใหม่ผลัดที่สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะ
ซึ่งถือว่าฮือฮาทีเดียวค่ะพลทหารท่านนี้ชื่อว่า
ฉายาเจนนรงค์ต่อทักษิณขอแฟนสาวแต่งงานนะคะ
ท่ามกลางงานพบญาตินี่แหละแฟนสาวก็คือคุณนาตยาสไนเดอร์
เอ๊ะทำไมนามสกุลสไนเดอร์เพราะเป็นลูกครึ่ง เป็นสาวลูก ครึ่งด้วยนะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะทำธุรกิจดำน้ำในจังหวัดภูเก็ต เขาบอกว่า เจ้าสาวในอนาคต อ๋อเป็นลูกครึ่งสวยด้วยนี่ไงครับ
ตกใจมาก ตกใจสิคุณผมว่านะคือเจ้าเอ่อเจ้าบ่าวในอนาคตเนี่ย คุณน้องท่านเนี้ยนะฮะ ค่ะ
เขาเตรียมการไว้เพราะเพื่อนทหารเนี่ยน่าจะรู้กัน อ่า
เห็นไหมมีการคุกข่าวมีการปรบมือพร้อมเพลียงกันเนี่ย
แสดงว่าเพื่อนรู้ มีการตั้งแถวหันซ้ายหันขวาอย่างพร้อมเพรียงนะคะ
เพื่อนๆเขาเป็นใจนะคะ เขาบอกว่าเจ้าสาวนะ เจ้าสาวในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าไม่คิดว่าแฟนหนุ่มจะขอแต่งงานในวันนี้ เออ ครับ
ขณะเดียวกันอย่างที่บอกมีเสียงเชียร์จากทหารและญาติของทหารคนอื่นๆนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่น่ารักและก็น่าประทับใจนะคะ โดยทั้งสองคนตกลงว่าจะแต่งงานกันกุมภาพันธ์ปีหน้านี้แล้ว
เดือนแห่งความรักพอดีนะฮะดีจังเลยแสดงความยินดีด้วย
แสดงความยินดีด้วยนะคะ โอ้ปาดน้ำตาเลยนี่ประทับใจนะ
แฟนน่ารักมาก นะครับ